พาคุณผู้ชมไปที่ชัยนาธค่ะไปดูอาการของเด็กผู้ชายคนนึง

น้องเขามีอาการแปลกทำท่าแปลก
ส่งเสียงร้องแปลกแล้วบางทีเสียงร้องคล้ายกับเสียงคนแก่
คนในครอบครัวก็เลยบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
เราก็ส่งตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูนะคะ
แต่ให้คุณผู้ชมดูอาการของน้องคนนี้ก่อนค่ะ
นี่ค่ะทำท่าแบบนี้ค่ะ
กระโดดไปมาแล้วทำเสียงร้องแบบนี้คืออะไร
คนในครอบครัวถามว่าเกิดอะไรขึ้น

เราส่งตินะคะ กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา

นี่ วันนี้ทำท่า เป็นคนแก่ค่ะพี่อุ๋ย อยู่ท่านี้เลยเหรอ

เป็นนางไม้แต่เสียงเหมือนคนแก่เลย

จะไปไหน ไม่ใช่

เข้าเฟรมได้เลย ปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวก็ออกแป๊บแป๊บก็
อันนี้ถ่ายแล้ว

อะไรนะ เจ้าชื่ออะไรเนี่ย เจ้าชื่ออะไร หื
ทำผิดมาก น้อง

เจ้าแม่อยู่ในสมัยสมัยไหนเนี่ย
อันนี้คือ เขาจะไม่จำเขาจำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะระหว่างรอหมอปลาติของเราก็พอไหวอยู่นะคะ
พี่อุ๋ยคุยกับเจ้าแม่ได้รู้เรื่องพอสมควร

ถามซะเยอะเลยติเนี่ยเจ้าแม่ตอบไม่ทันเลยเนี่ย

ใช่ เออแล้ว ใช่ถูกแล้วถูก
รู้สึกว่าพอเจอติแล้วจะอาการหนักขึ้นกว่าเดิม
หนักขึ้นไม่รู้ตีไปทำอะไรน้องหรือเปล่า

แต่เดี๋ยวสักพักนึงน้องได้สติค่ะพี่อุ๋ย

พอได้สติติก็ถามใหม่
จำได้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เออ
น้องบอกจำไม่ได้นะพี่อุ๋ยเนี่ยพอนิ่งใช่ไหมคะพอ
พอได้สติก็ถามว่าคุยเพิ่ม

ทุกครั้งที่มีอาการแบบนี้ควบคุมตัวเองไม่ได้

ปกติแล้วก็เป็นคนขวัญอ่อนขี้ตกใจอยู่แล้ว
เดือนก่อนไปอยู่บ้านเช่าหลังหนึ่งกับพ่อแม่และน้อง
เป็นบ้านยกสูงสองชั้นชั้นล่างทำเป็นห้องเช่า
ครอบครัวอยู่กันสองห้องแยกเป็นห้องน้องกับน้องชาย
พ่อกับแม่ มีอยู่วันหนึ่งสี่ทุ่ม

เห็นผู้หญิงผมยาวประบาใส่ชุดขาวเดินผ่านหน้าต่างบานเกล็ด
น้องก็ตกใจส่งเสียงร้องขึ้นมา
แม่อยู่ห้องข้างเดินมาดูแล้วถามว่าเห็นอะไร
แล้วก็เลยพาทั้งสองคนไปนอนที่ห้อง

น้องนัทบอกว่าเห็นพ่อทำตาถลนใส่เหมือนจะเอาชีวิต

น้องชายทำตาเหลือกใส่ถลนใส่เหมือนกัน

กลายเป็นว่าหันไปหาพ่อพ่อก็ตาถลน
หันไปหาน้องชายน้องชายก็ตาเหลือก

แล้วก็รู้สึกหนาวร้อนเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้ไปอยู่ข้างหู
ก็เลยต้องไปหาหมอผีในหมู่บ้านค่ะ

นั่นน่ะเห็นผีแล้วผีที่เห็นคือผีนางไม้มาปกปักรักษานะ
ให้ไปหารูปปั้นนางไม้มาบูชาก็แล้วกัน
หลังจากนั้นพ่อกับแม่ย้ายมาอยู่ที่บ้าน
ก็เริ่มมีอาการแปลกควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ
นางไม้มาเข้าสิงน้องนัทก็บอกว่าอายุสี่พันกว่าปี
มาจากชาติที่แล้วมาปกป้องรักษา

เพราะผิดสัญญาที่ว่าจะเรียนดนตรีไทย
แต่ไปเรียนภาระแทนไม่ยอมไปเรียนดนตรีไทยตามที่รับปาก เหรอ

ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่ได้ลืมหมดเลยครับ

รู้สึกตัวแต่บังคับไม่ได้ครับมันไปเองหมดเลยครับ

เหมือนมีใครมาแบบจับเองหมดเลยครับ
ทางคุณพ่อของน้องนัทนะคะนายนพดลก็บอกว่า
พอลูกบอกว่าเห็นผีตอนนั้นเอาจริงพูดตรงนะ

ก็พาไปตรวจอ้าวก็ไม่มีนี่ไม่ไม่ฉี่ม่วงใหม่อะไร

ก็พาไปหาคุณหมอคือแพทย์แผนปัจจุบันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
หมอบอกว่าลูกเป็นโรคซึมเศร้า

ทางเลือกสุดท้ายคืออะไรคะ หาหมอผี ก็บอกว่าเป็นแบบนี้เพราะผีนางไม้มาอยู่ด้วยก็เลยซื้อรูปปั้น ครับ อืม
นางไม้มาทำพิธีช่วงแรกลูกก็อาการดีขึ้น
ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านไม่ได้นำรูปปั้นนางไม้มาด้วย
แปดกันยายนที่ผ่านมาลูกมีอาการอีกแล้ว
พอเอาสร้อยท้าเวสวรรณมาคล้องคอ
เปิดบทสวดไล่ผีของหมอปลาลูกกลัวเลย

เวลาถูกผีเข้าลูกจะกลัวยัน
ที่ศักดิ์มาด้วยพ่อบอกที่พ่อศักดิ์มานะคะ

ก็เลยเอาล่ะสุดท้ายไม่รู้ยังไงหมอปลามาช่วยทีเถอะ
ทำไมน้องไม้ถึงจะต้องมาตามมาอยู่ด้วยครับเขาบอก เขาบอกมาให้มาปกป้องรักษาครับ จากใครครับ ผมไม่แน่ใจครับ ผมก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นครับ เป็นสัมภเวสีหรือว่าอะไร อืมแล้วสัมภเวสีนี่ทำไมถึงจะต้องมาแบบ รังควานน้อง เขาบอกไหมครับ ก็ใช่ครับผม เขาบอกว่าจิตอ่อน จิตอ่อนนะครับ หมอผีค่ะแต่เขาก็เรียก
ว่าเป็นหมอน้ำมนต์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มาทำพิธี บอกว่าห้องเช่าที่ครอบ ครับ

เนี้ยมีนางไม้จริงนะก็ทำ
พิธีเชิญนางไม้ไม่ให้เข้าไปอยู่แล้วก็ให้
มาอยู่ในหุ่นแทนเพราะนางไม้อยากอยู่กับน้องนัท
พอครอบครัวย้ายออกมาจากห้องเช่า แต่ไม่ ครับ
ยอมเอารูปปั้นที่นางไม้ไปอยู่อะ ออกมาด้วย น้อง อ่า
นัทเลยมีอาการแปลกๆแบบนี้ค่ะ พอน้องนัทช่วงที่จิตอ่อนก็จะมีวิญญาณพ่อปู่ฤาษีมาเข้าสิงร่างเพิ่มไปอีก เพราะน้องรับปากว่าจะเรียนดนตรีไทยแต่ไม่ยอมทำตาม พ่อปู่ก็เลยมาทวงถามก็เลยอยากจะให้น้องนัทเนี่ยฝึกจิตต้องฝึกจิตนะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้ตอืมครับ อืมอ๋อ รูปใบนี้ที่ตกใส่ฝึกจิต ลอดไปเลยนะ หนึ่งคือฝึกจิตสองคือไปอืม
ขอขมาพ่อปู่ฤษีด้วย

ไปกราบขอขมาพ่อปู่ฤษีที่โรงเรียน

หมากพลูทูบเทียนไปกราบขอขมา

ที่ครอบครัวของน้องนัทอาศัยอยู่นะคะ

ก็ได้เจอกับเจ้าของบ้านเช่า
ก็คือนายสุชินบ้านหลังนี้นะคะ ครับ

อายุสักสี่สิบกว่าปีก็ไม่เคยเจอผี

หรือนางไม้หรืออะไร วันศุกร์ศุกร์เนี้ยเดี๋ยวจะลงพื้นที่ เดี๋ยวจะไปหาน้องนัทค่ะ ครับ เดี๋ยวจะไปหาใช่ไหม อันเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจว่าแท้ที่จริงอะมันเกิดจากผีหรือเกิดจากที่น้องคิดเอาเอง
แต่เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผมจะลงพื้นที่ไปพิสูจน์
ว่าสิ่งที่น้องเป็นน่ะมันเกิดจากผีทำหรือใครทำ
เพื่อจะหาทางออกให้กับน้องได้และเจอกัน

หรือไม่ก็กลับไปเอาตุ๊กตานางไม้กลับมา
แต่รอหมอปลานะฮะวันศุกร์นะฮะ